ส่วนที่วัดคลองเจริญบุญอำเภอเมืองจังหวัดสะแก้วนะคะ
ก็มีพิธีชาปนกิจศพของนางสาวสุภักษรพลไทยสงฆ
หรือว่าน้องหญิงวัย ยี่สิบแปด ปี เหยื่อที่ถูกผู้กำกับอุ้มฆ่านี่แหละค่ะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าของครอบครัวและเพื่อนๆที่มาร่วมงาน
นางสมพิษไตรจันแดงคุณแม่ของน้องหญิงเนี่ยก็สวมชุดพื้นบ้านนะคะ
มาร่วมเสิร์งหน้าศพเป็นการส่งวิญญาณลูกสาวไปสู่สุขติ
แล้วก็กล่าวด้วยว่าคิดถึงลูกอยู่ตลอดเวลา
ไม่มีหน่วยงานราชการไหนมาเหลวแลเลย
ที่ผ่านมาน้องหญิงมาเข้าฝันค่ะ
เข้าฝันเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าอยากฟังเพลงที่เคยชอบ
ก็เลยมีการเปิดเพลงนั้นแล้วก็มีหางเครื่องมาเต้นด้วย
ส่วนญาติญาติที่ไปทำงานด้วยกันที่ร้านอาหาร
ก็มาร้องเพลงแผลเก่าให้เป็นครั้งสุดท้าย
ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าระหว่างพิธีชาปนกิจเนี่ย
มีคนใช้ไมโครโฟนตะโกนเรียกร้องความเป็นธรรม
ให้ตำรวจดำเนินคดีกับคนร้ายทุกคน
และไม่ยอมให้น้องหญิงต้องตายฟรีค่ะ

ส่วนบนโลกออนไลน์นะคะผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่ออีจันค่ะ

น้าสาวมีอาการคล้ายถูกเข้าสิงตะโกนลั่นวัด
แล้วก็ติดแฮชแท็กแค้นด้วยค่ะ
ชาวบ้านก็เรียกร้องบอกว่าน้องหญิงต้องไม่ตายฟรี

ทรมาน มันฆ่ากู

นะครับ
จะอยู่รับไป แม่กูจะอยู่รับไป ไอ้ที่รับผิดชอบชีวิตแม่กูมานั่งกู ก็
อย่างที่คุณผู้ชมได้ชมไปเมื่อสักครู่เลยนะคะว่า
ผู้หญิงที่ถูกระบุว่าเป็นน้าสาวของน้องหญิงเนี่ย
มีอาการนี่แหละค่ะเหมือนคุ้มคลั่งแล้วก็ตะโกนเสียงดัง

ตะโกนบอกว่ามาฆ่ากันทำไม
ไม่ได้ทำอะไรให้ทรมานจะไม่หยุด
จะไม่ยอมไปไหนทั้งนั้นจะอยู่ที่นี่

เจ็บใจไม่อยากไปไหนพ่อกับแม่จะอยู่ยังไง
แล้วก็มีการตะโกนด่าว่าหนึ่งในผู้ต้องหา
ซึ่งก็คือนางสาวกันนิกากลุ่มรำหรือว่าดาวนี่แหละค่ะ
ที่เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ต้องถูกอุ้มฆ่า
ก็คือผู้หญิงที่เป็นตัวกลางระหว่าง
พันตำรวจโทอำนวยกับน้องหญิงที่ว่าเหมือนกับมาชอบคนเดียวกัน